ขอก็รีบขอ
อย่ารอให้ถึงปีหน้า
ของอื่นนั้นขึ้นราคา
แต่ค่าตัวน้องรับรองเหมือนเดิ

พี่อาร์ตพี่ตุ่มร้องเพลงเพราะไหมคะ

เขาร้องเหมือนเขาบอกเราเลยว่า

เออ เจอครับ

พ่อแม่ผมก็รับได้

แม่ผมเขาเป็นเหมือนแบงค์วงแคสครับ

บอกเลยว่ามันไส้

เป็นเพลงแรกก็จะมีเงินสะสมแล้วนะครับ

นะครับพร้อมนะครับ เอาละครับ มา เพลงที่หนึ่งนะครับมูลค่าหนึ่งหมื่นบาท
คุณตุ่มร้องได้หรือว่าร้องผิดครับ
โทษให้โทษให้โทษให้โทษให้โทษให้
ที่หนึ่งมูลค่าหนึ่งหมื่นบาทคุณตุ่มร้อง
ได้ครับ

ล้าน
ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้แบบนี้รับแล้วค่ะ

หมื่นบาท
หมื่นบาทซึ่งมีค่าสำหรับคุณตุ่มและคุณอาร์ตเป็นอย่างมากนะครับ
ก็สามารถที่จะช่วยเหลือเขาทั้งสองคนได้ทันทีในเรื่องของรถเข็นและสายออกซิเจน
จะขอก็รีบขอสิรินทรานิยากรไม่มีการขึ้นบอร์ดว่าร้องผิดขึ้นมาก็

ดีใจนะเนี่ยได้หมื่นนึงแล้วพี่อาร์ต
ได้ทั้งรถเข็นได้ทั้งสายออกซิเจนแล้ว

เก่งครับ ผมพาเขาไปซ้อมร้องเพลงมา

เขาร้องได้ผมผมก็ร้องได้แบบ

อันนี้ผมให้เขามา

แต่ปีหน้าเดี๋ยวตาผม

พี่อาร์ตจะมาพี่อาร์ตร้องเพลงของใครได้

เป๊กกี้กับป่าแล้วเนี่ยรู้จักใครอีกดารา
ผมก็รู้จักพี่รุ่งสุริยาครับ
ค่ะรู้จักพี่ลุงได้ยังไงพี่อาร์ต
ตอนนั้นผมไปเจอเขาที่งานทุ่งครูเกษตรแฟร์ครับ

เขาก็ทักคุยกับผมแล้วก็กับตุ่มครับ
ค่ะแล้วถ้าตอนนี้มีคนถามพี่อาร์ตว่า
อาร์ตรู้จักดารากี่คนตอนนี้พี่อาร์ตรู้จักใครบ้างแล้ว
พี่รุ่งสุริยาหนึ่งคน คุณป่านุ่มสันติสุขหนึ่งคน
ผมก็เคยเห็นเขาในโทรทัศน์ครับ
มันแหงอยู่แล้วล่ะ
ถือว่า ถือว่ารู้จักกันหรือยัง

ยังไม่ได้มี การโต้ตอบอะไรกัน
ทีนี้ทำยังไงเราถึงจะเรียกว่าเรารู้จักกัน

เลี้ยงข้าวกันก่อนไหมหรือว่าอะไรกันหรือว่ายังไง
อันนี้ต้องแล้วแต่เขาเลยครับ

เดี๋ยวทำยังไงป่านุ่มถึงจะได้รู้จักกับพี่อาร์ต

ครั้งเดียวยังไม่เรียกรู้จักยังไม่เรียกรู้จัก

เฮ้ยเฮ้ย โอ้โห

สุดยอดสุดยอดโอเคถือว่าเรายังไม่สนิทกันเดี๋ยวต้องเจอกันอีกนะ
เดี๋ยวต้องเจอกันอีก แต่ว่ารู้จักกันหรือยัง?

เอาล่ะเรามาแข่งกันต่อเลยนะคุณตุ่ม
ตอนนี้เราก็รู้จักกันเรียบร้อยเป็นครอบครัวกันแล้ว
เพลงต่อไปนี้สองหมื่นบาทแล้ว
มาฟังกันก่อนเลยนะครับว่าเพลงที่มูลค่าสองหมื่นบาทนี้จะเป็นเพลงอะไร
อินโทรเพลงที่สองมาเลยครับ
เห็นสีหน้าตอนอินโทรเพลงที่สองมา แหมหน้าถอดสีเหมือนกันนะ
เพลงนี้พี่ตุ่มรู้จักไหม

ถ้าไม่ชัวร์เนี่ยตัวช่วยยังเหลืออีกสองตัวช่วย
ตัดสินใจได้เลยใช้ได้เลย

คุณตุ่มมีหนึ่งหมื่นบาท

แต่ถ้าสู้ต่อเพื่อต้องการสองหมื่น

สำหรับเพลงที่สองมูลค่าสองหมื่นบาท

สู้

หรือหยุดครับ

ไม่มั่นใจกลัวร้องไม่

อีกตั้งสองตัวกลัวเปิดมาไม่เจอใช่ไหม?

ก็คือยังไงก็ยังได้รถ

กลัวเดี๋ยวเกิดร้องแล้วผิด
หรือเปิดป้ายไม่เจอเหลือห้าพัน

ใครอยากฟังพี่ตุ่มร้องเพลงนี้บ้าง

พี่อาร์ตอยากฟังพี่ตุ่มร้องเพลงนี้ไหมคะ?

ถ้าพี่ตุ่มร้องเพลงนี้
ได้โดยที่ไม่ผิดทุกคำ

จริงก็เป็นเงินที่ช่วยกันนะครับ

เอานะคุณตุ่มสบายนะครับ

เพลงนี้มูลค่า ห้าพัน บาท
จากคุณปานุ่มสันติสุข

เพลงมาครับ

ฟ้า ไว้ที่แก้

พัน บอกว่า
คนของฉันนั้นมีเขา

เป็นแฟนของเธอใช่ไหม
หรือเป็นใครถึงโทรมาเรียกมาร้อง
ถ้าหัวใจมีเจ้าขอ
บอกตรงๆสักคำได้ไหมไม่ต้องหลอกกัน
สิ่งที่ฉันนั้นทำพลาดไป
สิ่งที่ใจรู้ไม่เท่าทัน
บอกเขาให้ทีว่าฉันก็ยังเสียใจ
อยากเป็นคนรักไม่ได้อยากเป็นชู้
ถ้าฉันรู้ ฉันจะรักเธอไหม
ความผิดของฉันคือไม่รู้และไม่ตั้ง
ใจ ไม่คิดโทษใคร
นอกจากใจฉันเองที่ไม่รักดี
ขอให้เราเลิกกัน ขอให้มันสิ้นสุดเพียงแค่นี้
ช่วยโทรบอกเขาให้ที ว่าคนคนนี้อยาก
รักไม่อยากเป็นชู้ ร้องได้ให้ล้าน
ลูกทุ่งสู้ชีวิต